ของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ก็เป็นตัวเลขที่เราติดตามกันในทุกๆวันนะคะ
วันนี้ยังคงมีตัวเลข สองพัน กว่ารายอยู่
แต่ว่าที่น่าตกใจที่สุดก็คือตัวเลขของผู้เสียชีวิต
วันนี้เราแตะสองหลักเป็นครั้งแรกนะคะ
เรามียอดผู้เสียชีวิตถึงสิบเอ็ดศพในวันเดียวนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูตัวเลขกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่วันนี้ค่ะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ในวันนี้ สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด รายนะคะ
ติดเชื้อในประเทศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ราย
ติดเชื้อจากการเดินทางมาจากต่างประเทศห้าราย

เรามีผู้เสียชีวิตเพิ่มสิบเอ็ดศพด้วยกัน
เราเจอเลขสองหลักจากผู้เสียชีวิตวันนี้เป็นวันแรกนะคะ
ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตสะสมแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบศพ
ผู้ติดเชื้อสะสมก็พุ่งไป ห้าหมื่น กว่ารายแล้วค่ะ
หนึ่งในผู้เสียชีวิตในสิบเอ็ดศพเนี่ย

ตั้งคันได้ยี่สิบห้าสัปดาห์

เธอบอกว่าเธอเนี่ยมีประวัติเดินทางไปสถานที่แออัด
แล้วก็มีอาการไข้ไอเจ็บคอ
วันที่ แปด เมษายนตรวจพบเชื้อ
เมษายนตรวจพบเชื้อวันที่สิบห้านะคะ
แล้วก็เสียชีวิต ยี่สิบสาม เมษายนตอน สี่ทุ่มห้าสิบนาทีนะคะ
ซึ่งรายละเอียดไทม์ไลน์ของผู้เสียชีวิต สิบเอ็ด คนส่วนใหญ่เนี่ย
เป็นคนที่มีโรคประจำตัวเกือบหมดเลย
แล้วก็เป็นคนที่มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยไปสถานที่เสี่ยงด้วยนะคะ
รายแรกเนี่ยค่ะเป็นชายไทยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นชาวกรุงเทพนะคะ
มีโรคประจำตัวคือเบาหวานโรคอ้วนสัมผัสผู้ป่วยยืนยัน
เสียชีวิต ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ
ตรวจพบว่าติดเชื้อก็คือสิบสี่เมษายน
รายที่สองเป็นผู้หญิงไทยอายุสามสิบสี่ปีอยู่ปฐุมธานีนะคะ
ตรวจเพราะว่าติดเชื้อเนี่ยสิบหกเมษายนแล้วก็เสียชีวิตยี่สิบสามเมษายน
มีโรคประจำตัวก็คือโรคอ้วนกับไซนัสอักเสบ
รายที่สามก็เป็นชายไทยอายุหกสิบเก้าปีอยู่ปฐุมธานีเหมือนกันนะคะ
มีโรคความดันโลหิตสูงกับโรคเกาต์
เพราะว่าติดเชื้อ สิบสาม เมษายน แล้วก็เสียชีวิต ยี่สิบสอง เมษายน
มาเป็นหญิงไทยอายุหกสิบสองปีอยู่สุโขทัยนะคะ
มีโรคความดันโลหิตสูงกับไขมันในเส้นเลือด
ตรวจพบเชื้อ สิบหก เมษายน แล้วก็เสียชีวิต ยี่สิบสอง เมษายน

คนนี้เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ที่ประจวบคีรีขันนะคะ
มีโรคเบาหวานไตวายเรื้อรังแล้วก็ความดันโลหิตสูง
ตรวจพบเชื้อในสิบเก้าเมษายนแล้วก็เสียชีวิตยี่สิบสามเมษายน
รายที่หกเป็นชายไทยอายุสี่สิบห้าปี
คนนี้อายุยังไม่เยอะเลยนะคะอยู่นครพนมค่ะ
มีโรคเบาหวานกับความดันโลหิตสูงแล้วก็ไขมันในเส้นเลือด

ตรวจพบเชื้อวันที่สิบเจ็ดเสียชีวิตวันที่ยี่สิบสาม
ถัดมาเป็นอายุน้อยทั้งหมดเลยนะคะ
มีเนี่ยค่ะสามสิบห้าปีสามสิบสี่ปีสามสิบหกปี
อยู่ช่วงประมาณวัยกลางคนคือสามสิบกว่าปีหมดเลย
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือมีโรคประจำตัวโรคอ้วน ที่เหมือนกันนะคะ
แล้วก็มีประวัติเดินทางไปสถานที่เสี่ยง
ส่วนใหญ่ก็เสียชีวิตในวันที่ ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะ
ทีนี้มาดูประเด็นเรื่องของวัคซีนกันหน่อยคุณผู้ชม
ตอนนี้หลายคนสองจิตสองใจ
ใจหนึ่งก็คืออยากได้วัคซีนมาเร็ว
อีกใจหนึ่งก็คือตกลงฉีดแล้วมันปลอดภัยจริงไหม
ดูกันหน่อยนะคะว่าตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่เราได้วัคซีนล็อตแรกมา
จนถึงเมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะ
มีประชาชนคนไทยนะคะได้รับวัคซีนสะสมไปแล้วเนี่ยหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่ารายนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะมีผู้ได้รับการฉีดวัคซีนเพิ่ม
เข็มแรกเนี่ยหมื่นสี่พันกว่าราย
ส่วนเข็มที่สองก็หนึ่งหมื่นสี่พันกว่ารายเช่นเดียวกันนะคะ
ทีนี้มีอีกหนึ่งกระแสข่าวที่หลายคนเป็นกังวลกันมาก
ถ้าใครติดตามข่าวจะเห็นว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่อินเดียน่ากลัวมาก
บ้านเราติดเชื้อ สองพันแปดร้อย กว่าคนนี่ก็คือตกใจแล้ว
แต่อินเดียติดเชื้อวันละสามแสนกว่าคน
แล้วมันมีข่าวบอกว่าเนี่ยมีเศรษฐีอินเดียเขาเช่าเครื่องบินเหมาลำ
หนีโควิดสิบเก้าจากอินเดียเข้ามาไทย
ค่ะคนเห็นข่าวนี้กันเยอะแล้วก็แชร์กันในโลกโซเชียลด้วย
หลายคนก็ตกใจว่าเอาแล้วแบบนี้เดี๋ยวเกิดสายพันธุอินเดียเข้ามาอีกไหม
เราจะระงับได้ไหมทุกวันนี้เนี่ยยังควบคุมของตัวเองไม่ได้เลย
เรื่องนี้ในแพทย์ทวีสินนะคะก็ออกมาบอกเลยว่าข่าวนี้ไม่จริงนะคะ
ไม่มีการเช่าเหมาลำจากอินเดียหนีเข้ามาในไทยหรือว่าเข้ามาเหมือนกับว่าหนีโควิด สิบเก้า มาอยู่ในไทย
แต่ก็มีการดำเนินการนำคนไทยที่อยู่ในอินเดียกลับมาประเทศไทยค่ะ
ซึ่งเดือนพฤษภาคมจะมีทั้งหมดสี่เที่ยวบินให้คนไทยได้กลับบ้านนะคะ
ส่วนคนต่างชาติในอินเดียตอนนี้มีการชะลอออกใบอนุญาตที่จะให้คนต่างชาติในอินเดียเข้าประเทศแล้วค่ะ
ตอนนี้ไม่มีการเช่าเหมาลำที่มาจากประเทศอินเดียนะครับ
มีที่มีรายงานและชัดเจนก็คือจะมีการขออนุญาตนำคนไทยนะครับ
ขึ้นเครื่องบินกลับมายังประเทศไทยเรานะครับ
ซึ่งมีรายงานที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมอีก สี่ เที่ยวบิน
ก็อาจจะสบายใจไปได้ว่าณตอนนี้น่าจะยังไม่มีสายพันธุ์อื่นเข้ามานะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าการระบาดในรอบสามรอบนี้ค่ะ
ตั้งแต่เอาง่ายเอาแค่เดือนนี้เลยนะเมษายนตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงยี่สิบสี่เมษายนนะคะ
ตัวเลขที่เราเจอมันน่าตกใจมากนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเลขของผู้ติดเชื้อหรือว่าจะเป็นตัวเลขของผู้เสียชีวิต
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพเป็นลักษณะของสถิตินะคะ
เกี่ยวกับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารวมถึงผู้เสียชีวิตในห่วงเดือนเมษายนเนี่ยค่ะ
ว่ายอดเนี่ยพุ่งสูงคือตัวเลขเห็นแล้วน่าตกใจนี่นะคะ
คุณผู้ชมลองดูนะคะคือพอเราทำเป็นกราฟมาคุณผู้ชมจะเห็นภาพได้ง่าย
สีเหลืองเนี่ยคือสถิติของผู้ติดเชื้อ ดูจากกราฟจะเห็นได้เลยว่าตัวเลขมันพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ
แล้วก็ไปพีคที่สุดเนี่ยก็คือเมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า รายในวันเดียวนะคะ
มีวันนี้ตกลงมาหน่อยแต่ว่าคือกราฟมันก็ยังสูงอยู่ในขณะที่เส้นสีแดงก็คือตัวเลขของผู้เสียชีวิต
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมาจนถึงสิบหกเนี่ยก็ยังเป็นกราฟนิ่งอยู่ก็คืออยู่ที่ประมาณเฉลี่ยหนึ่งคน
แต่ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเมษายนเป็นต้นไปคุณผู้ชมลองดูตัวเลขนะคะ
ไล่มาเป็นเสียชีวิตสองศพเพิ่มเป็นสามเพิ่มเป็นสี่พุ่งขึ้นไปเป็นเจ็ดเป็นแปด
แล้วล่าสุดวันนี้เสียชีวิตสูงถึงสิบเอ็ดศพเลยนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าตกใจจริง